ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ฆาตกรรมโหดที่จังหวัดบุรีรำ
ผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งจะศึกออกมาจากการเป็นพระนะฮะ
แต่เหมือนว่าไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่ง
หลานชายเขาจับได้ว่าผู้ชายคนนี้ไปเป็นชู้กับป้าของเขา
เขาก็เลยรอจังหวะที่ผู้ชายคนนี้กำลังจะเข้าห้องน้ำไปมีอะไรกับป้าของตนเอง
เอาพริกป่นสาดเข้าไปในห้องน้ำ
ให้สองคนนี้รู้สึกปวดแสบปวดร้อน
แล้วก็เอามีดไปฟันฝ่ายผู้ชายที่เป็นชู้เนี่ยจนตาย
ตะโกนเรียกลุงมาให้เอาป้าออกไป

แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็กระหน่ำฟันผู้ชายคนนี้จนตาย
ตำรวจไปเจอเขาบอกว่ามันสมควรตายแล้ว
อย่างนี้ฮะอันนี้คือคำพูดจากปากผู้ก่อเหตุนะครับนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ห้าสิบสามนะฮะ
ตำบลหลักเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับตำรวจเข้าไปตรวจสอบไปเจอศพของผู้เสียชีวิต
คือนายสงวนดามทองอายุสี่สิบหกปีโอ้โหสภาพนะ
ถูกกระหน่ำฟันที่ท้ายทอยเป็นแผลชะกันยาวไปถึงหูอะครับนะฮะ
แล้วก็หูก็ถูกตัดขาดไปด้วยมีแผลที่ไหล่ด้วยที่แขนซ้ายด้วย
ตามร่างกายถูกฟันไปเกือบสิบแผลเลือดไหลเต็มไปหมดผู้ตายไม่สวมเสื้อผ้าแล้วกางเกงยีนเนี่ย
มันเหมือนถูกถอดลงมากองอยู่ที่หัวเข่าแล้วนะฮะ
ตามร่างกายเนี่ยพริกป่นเต็มไปหมดเลยครับเลอะทั้งตัวครับเสื้อผ้าก็เลอะพริกป่น
ในห้องน้ำก็มีพริกป่นกระจายเต็มไปหมดเลย
ประตูห้องน้ำถูกงัดเข้าไปด้วยของแข็งจนกรอนประตูหลุด
ตำรวจตอนแรกเนี่ยไปสอบปากคำนะฮะ ลุงกับป้าเจ้าของบ้านก่อน
ลุงชื่อว่าในเลี่ยมแล้วป้าก็ชื่อว่านางอด
ตอนแรกก็บอกโอ้ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ใครมาฆ่าไม่รู้ตายได้ยังไง
ส่วนนายสงวนเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่รู้จักเหมือนกันไม่รู้ตายได้ยังไง
ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อแล้วครับก็เลยเค้นสอบอยู่นาน
สุดท้ายนะลุงกับป้าอันนี้คุณป้าขออนุญาตให้เห็นครึ่งหน้านะ
เปิดปากว่าคนที่ฆ่าเนี่ยคือหลานเขา
ชื่อว่านายสิทธิศักดิ์สุรรำอายุสี่สิบสี่ปีแล้วอยู่บ้านหลังติดกันกับบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
ตำรวจก็ตามไป นะตามไปเจอเค้นสอบ นะตัวคนก่อเหตุเขาบอกเขาแค้นใจมากเลย นะ
ถูกผู้ตายเนี่ยถมน้ำลายใส่แก้วเหล้าแล้วประกอบกับเขาแค้นแทนลุง
ที่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยมาเล่นชู้กับป้าหลายครั้งด้วยความเป็นลุงหลานกัน
ก็เลยโกรธแค้นแทนลุงครับครั้งล่าสุดคืนของวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
เห็นคาหนังคาเขาเพราะแอบตามผู้ตายมาเห็นผู้ตายมาหาป้า
ทั้งสองคนกำลังจูงกันเข้าห้องน้ำไปเหมือนจะไปมีอะไรกัน
ตัวผู้ก่อเหตุนั่งรออยู่แล้วมีมีมีดในมือแล้ว
รออยู่ข้างห้องน้ำแล้วนะฮะจะเปลี่ยนใจก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อนจะก่อเหตุนะเดินไปที่บ้านก่อนไปเอากระปุกพริกป่นมาก่อน
หวังว่าจะสาดเข้าไปเพื่อให้สองคนนั้นรู้สึกปวดแสบปวดร้อนตอนมีอะไรกัน
ก็สาดเข้าไปจากนั้นก็ไปตามลุงมาลุงอยู่บนบ้าน
ให้ลุงมาเห็นกับตาว่าป้ากับผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องน้ำด้วยกันนะ
พอลุงมาเจอพอดีลุงกระชากป้าขึ้นไปบนบ้านทะเลาะกัน
ตัวเขาเองเนี่ยก็เลยเอามีดที่เตรียมมาเนี่ยกระหน่ำฟันนายสงวนจนตาย
ผู้ก่อเหตุก็บอกว่าไม่ได้ฆ่าตอนเขานั่งปลดทุกข์ที่กางเกงที่ถูกถอดมา
เพราะว่าผู้ตายกำลังมีอะไรกับป้าเขาอยู่
กางเกงก็เลยถกลงมาถึงถึงเท้านะฮะนะฮะ
หลังก่อเหตุเขาก็หลบหนีไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา
แล้วก็ไปนั่งทำใจอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้
ถามว่าทำไปทำไมเสียใจไหมเขาบอกเขาไม่เสียใจ
เพราะว่านายสงวนเนี่ยมันสมควรโดนแล้วเขาว่าอย่างนั้น
เขาโกรธแค้นแทนลุงเขามากที่มาเป็นชู้กับป้าเขา
สุดท้ายก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ